ดูทางจังหวัดอำนาจเจริญบ้างดีกว่า
เพราะว่ารูปปั้นพญานาคที่นี่ก็แปลกแตกต่างเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมคะที่นี่แปลกตาเหมือนกันเนาะ
ไม่ค่อยได้เห็นลักษณะของรูปปั้นที่เป็นแบบนี้เท่าไหร่ เห็นไหม ดูดิ
นี่ค่ะนี่คือที่วัดภูพนมดีตำบลหนองไฮ
อำเภอเสนานิคมนะคะจังหวัดอำนาจริง
ที่เราเห็นไปนี่เป็นรูปปั้นพญานาคที่แปลกตามากเนาะ
ปกติ ใช่รูปปั้นพญานาคที่อื่น ก็จะไม่ เป็นแบบนี้ใช่ ไหมคะเป็นรูปปั้นเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ คนที่เป็นสาย หนัง
อันนี้เขา เรียกว่า พญานาคแห่ง ความ อุตสาหะ ค่ะ ถ้าขึ้นไป เห็นน่าจะชอบแล้วก็ขนลุกมากๆนะครับ
ทาง ขึ้นแบบว่าสูง มากๆ ทุกคน สูงแบบ สูง มากๆ เพราะทำมาจาก ก้อนหินก้อนเล็กๆคุณ สังเกตดูนะ
แล้วก็มีเจดีหินพันล้านก้อน
อันนี้เป็นประติมากรรมทำมือจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
วัดปราสาท กระชายแบบ นี้นะคะ แต่ บรรยากาศสุดยอดคุณ
นี่ตั้งอยู่บนภูหินทรายสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพัน
คนที่พบเห็นอาอ้าปากค้าง

ถ้าต้องมานั่งคิดดูว่าคุณต้องเรียงหินก้อนเล็กให้เป็นรูปร่างแบบนี้
เหมือนต่อตัวจิ๊กซออะไรแบบนั้นก็ได้

นี่ค่ะความสามารถของชาวบ้านนะคะสร้างเจดีจากหินเป็นล้านก้อนจนสำเร็จได้
ปัจจุบันนี้วัดภูพนมดีก็ได้รับการพัฒนาให้กลายมาเป็น
แหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาของจังหวัดอำนาจเจริญ
แล้วก็เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางศาสนามีการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะไปดูประติมากรรมสวยที่นี่
หรืออยากจะไปปฏิบัติธรรมก็ไปกัน ได้นะคะ สวัสดี พ่อแม่พี่น
ที่วัดภูพนมดีนะคะไปถึงเนี่ยแนะนำว่าไปแบบติดต่อก่อนเรื่องของการปฏิบัติธรรม

แต่ว่าเขาบอกว่าแนะนำให้เดินทางไปด้วยรถยนต์ส่วนตัว
เพราะว่าอาจจะเดินทางยากสักนิดนึง